ในวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ในกรุงจักรต้า
ก็ได้เข้ารื้อแหล่งท่องเที่ยวกลางคืน
ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงจักรต้า

ซึ่งก็มักจะมีการแอบแฝงกระทำผิดกฎหมาย
รวมถึงค้าบริการทางเพศอีกนับร้อยแห่งทั่วประเทศนะครับ
ซึ่งแม้ว่ารัฐบาลจะจัดสรรพื้นที่ให้ผู้อยู่อาศัยเดิม
รวมถึงฝึกอาชีพให้กับอดีตโสเพณี
แต่ก็ยังมีความกังวลนะครับว่าอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกจุด
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่เป็นสภาพของย่านคาลิโจโด
ศูนย์รวมสถานบันเทิงและแหล่งค้าบริการที่ใหญ่ที่สุดของกรุงจาการ์ตาเมื่อสามวันก่อน

ซึ่งทางการอินโดนีเซียตัดสินใจส่งเจ้าหน้าที่รื้อทำลาย
หลังยื่นคำขาดให้ผู้อาศัย
ซึ่งส่วนมากมีชีวิตอยู่ในชุมชนแออัด
เปิดร้านขายเหล้าเบียร์รองรับนักดื่ม
ลักลอบเปิดซ่องผิดกฎหมายออกจากพื้นที่
ภายใน เจ็ด วัน นับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ฝั่งเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกิดการรื้อพื้นที่ดังกล่าว

เมื่อมีนักดื่มก่อเหตุเมาแล้วขับ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คน
อานัส เอฟเฟนดี้ นายกเทศมนตรีจากกาตาร์ตะวันตกบอกว่า
จะเปลี่ยนพื้นที่นี้ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียว
เขาบอกว่าเราจำเป็นต้องลื้อบ้านทุกหลัง
เพื่อให้พื้นที่นี้กลับคืนเป็นพื้นที่สีเขียว
ซึ่งเป็นสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกเริ่ม

ก็จะเริ่มการปรับปรุงทันที

ทยอยย้ายไปอยู่ในพื้นที่ซึ่งรัฐบาลจัดสร้างขึ้น

แต่ก็ยังไม่มีรายได้ที่ชัดเจน
เช่นชาวอินโดนีเซียคนนี้
บอกว่ายังรู้สึกสับสนเพราะไม่รู้ว่า

แล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีงานอะไรให้ทำบ้าง
ที่นี่คือศูนย์สังคมสงเคราะห์ซึ่งกลายเป็นบ้านใหม่ของอดีตโสเพณี
ที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในคาลิโจโด
ในวันนี้พวกเธอได้รับการฝึกอาชีพ
ทั้งงานเย็บผ้ารวมถึงงานเสริมสวย
ขณะเดียวกันพวกเธอยังมีเวลาว่าง
สำหรับการออกกำลังกายและการประกอบกิจกรรมทางศาสนา
โดยจากสถิติพบว่ามีอดีตโสเภณีในคาลิโจโดราวร้อยละ
ยินดีเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อแสวงหาวิถีชีวิตใหม่
ขณะที่ร้อยละ หกสิบ ตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตแบบเดิม
แม้ทางการอินโดนีเซียจะมีมาตรการรองรับผู้ที่เคยอาศัยอยู่ในพื้นที่
รวมถึงอดีตโสเพณีที่ทำงานอยู่ในย่านนี้
แต่นักสังคมวิทยาอย่างอีดารูวาอีดาก็ยังไม่คิดว่า
จะเป็นแนวทางแก้ปัญหาที่สมบูรณ์แบบ
บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหางานใหม่ให้กับชาวบ้าน
โดยเฉพาะกลุ่มอดีตโสเพณี
เพราะเป็นที่รู้กันว่าการฝึกอาชีพ
รวมถึงกิจกรรมในศูนย์ไม่มีหลักประกันที่ชัดเจนในอนาคต
และยังเป็นสิ่งที่ต้องตั้งคำถามว่า
การเปลี่ยนชีวิตพวกเธอจะทำสำเร็จหรือไม่
เพราะนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง
แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างสังคมและวัฒนธรรม
แม้อินโดนีเซียจะเป็นประเทศที่มีชาวมุสลิมมากที่สุดในโลก
แต่ก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเช่นนี้จำนวนมาก
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เคยมีการสั่งปิดย่านสถานบันเทิง
ซึ่งเชื่อได้ว่าเป็นที่เที่ยวกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ตั้งอยู่ในเมืองซูราบายา
ขณะที่กระทรวงสวัสดิการสังคมอินโดนีเซียประกาศว่า
ในตอนนี้สามารถปิดพื้นที่ลักษณะนี้ไปได้แล้ว หกสิบแปด แห่ง
และหวังที่จะปิดอีก หนึ่งร้อย แห่งให้เสร็จสิ้นภายใน สาม ปีนี้